ต้องบอกว่าสาวงามแต่ละคนเนี่ยเขาพกพาเอาความมั่นใจความสวยนะคะรวมไปถึงทัศนคติการมองโลกในแง่บวก
มายื่นใบสมัครด้วยตัวเองอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
ซึ่งก็มีมาจากต่างจังหวัดก็มีนะคะรวมไปถึงตั้งใจบินกลับมาจากต่างประเทศด้วยเหมือนกัน
เพื่อเข้าประกวดเวทีนี้โดยเฉพาะค่ะ
ประชันความสวยความมั่นใจและความสามารถกันตั้งแต่วันแรกวันนี้เลยนะคุณ
โดยในปีนี้ค่ะเปิดรับสมัครเพียงวันนี้วันเดียวเท่านั้นตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกา
ยาวมาจนถึงสิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมานี่เอง
ซึ่งก็ได้รับเกียรติจากสาวงามรุ่นพี่ที่เคยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
มาร่วมเป็นคณะกรรมการคัดเลือกในรอบแรกนะคะ
สำหรับเกณฑ์การคัดเลือกในปีนี้เขาพิจารณาจากการเดินท่วงท่าบุคลิกภาพการแต่งกาย
รวมถึงการนำเสนอตัวเองว่าเหตุใดคุณจึงเหมาะที่จะถูกเลือกเข้าสู่รอบต่อไปค่ะ
พี่เป็นนางสาวไทยแต่พี่ก็มีประสบการณ์นะคะที่เกี่ยวเนื่องตรงนี้
แล้วก็อยากจะให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของทุกคนเลย
อยากให้เป็นตัวของตัวเองเพราะว่าตอนที่สมัครใหม่ก็รู้เหมือนกันว่า
เราต้องเป็นเหมือนคนนั้นหรือเปล่าต้องเป็นเหมือนคนนี้หรือเปล่าต้องพยายามเป็นนางงามหรือเปล่า
งัดตัวตนของตัวเองออกมาเพราะว่าอันนี้แหละคือจุดเปลี่ยนว่าคุณจะได้ไปหรือคุณจะไม่ได้ไป
การที่เราเป็นตัวตนของตัวเองมันสวยงามมากที่สุด
โดยหลังจากนี้นะคะสาวงามที่คุณสมบัติผ่านการคัดเลือกจะต้องเข้ารายงานตัว
เพื่อรับการสัมภาษณ์จากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในวันที่สองและสามมิถุนายนนี้นะคะ
ก็คือวันเสาร์และอาทิตย์หน้าที่จะถึงนี้แล้วนะคะคุณผู้ชม
ยังไงเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงว่าผลการคัดเลือกในรอบแรกเนี่ยจะมีใคร
จะมีคนที่เราเชียร์อยู่ในใจเข้ารอบมาหรือไม่
แต่บอกเลยว่าเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาของวันนี้ตลอดทั้งวันในวันนี้เนี่ย
สาวหลายคนพกพาเอาความสวยพ่วงด้วยความสามารถมาแบบเต็มเปี่ยม
แล้วก็ความมั่นใจแต่ละคนนี่แบบพกมาแบบเกินพิกัด
โปรไฟล์แต่ละคนก็ไม่ธรรมดานะคะ

กลายเป็นตัวของตัวเองนะดีที่สุด
คือพอเป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันจะมีความจริงใจทำอะไรมันจะรู้สึกมั่นใจ